ถึงแม้ว่าล่าสุดจะมีบรรยายงานว่าทางสำนักพระราชวังจะปิดรับประชาชน
เนื่องจากว่าตอนนี้คิวของประสบกรณิกรนั้น
ครบอัตราที่ สามหมื่น คนแล้วก็ตามนะครับ
ไปติดตามบรรยากาศล่าสุดได้กับคุณอริยาเฟื่องประดิษฐกุล
รายงานมาจากท้องสนามหลวงครับ
บรรยากาศที่ท้องสนามหลวงณช่วงเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบเอ็ดนาทีนะคะ
ซึ่งเหลือเวลาอีกราวสองชั่วโมงเศษ
ทางสำนักพระราชวังจะเปิดโอกาสให้ประชาชน
ได้เข้าไปน้อมถวายสการะพระบรมศพ
เบื้องหน้าพระบรมโกศณพระที่นั่งดุสิตมหาปราศาสตร์นะคะ
แม้ว่าขณะนี้นะคะจะเหลือเวลาอีกเพียงสองชั่วโมงกว่า
แต่ว่าประชาชนก็ยังเดินทางมาอย่างต่อเนื่อง
ซึ่งทางกอรรศได้ประกาศแจ้งเตือนประชาชน

ว่าวันนี้มีประชาชนเดินทางมาครบเต็มจำนวนแล้วค่ะ กองอำนวย
การร่วมรักษาความสงบเรียบร้อยหรือกอรรสได้แจ้งประชาชนรวมถึงประชาสัมพันธ์
ให้ทราบว่าวันนี้มีประชาชนจากทั่วทุกสารทิศ
เดินทางมาถวายสการะพระบรมศพ
เบื้องหน้าพระบรมโกศณพระที่นั่งดุสิตมหาประสาท

แต่จนถึงขณะนี้ก็ยังคงมีประชาชนเดินทางมาเข้าแถวรอคิวอย่างต่อเนื่อง
หางแถวขณะนี้นะคะยาวตลอดท้องสนามหลวง

ประชาชนส่วนใหญ่จะเดินทางมาเป็นครอบครัว
เช่นครอบครัวยงอำนวยเดินทางมาจังหวัดจากจังหวัดราชบุรีตั้งแต่สองนาฬิกา
เพื่อตั้งใจจะมาถวายสการะพระบรมศพ
ถึงแม้ว่าจะต้องเข้าแถวรอนานกว่าสิบชั่วโมงแต่ก็ไม่ย่อท้อค่ะ
ผมก็รู้สึกทราบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ
ที่ คอยดูแลประชาชนชาวไทยนะครับให้อยู่ร่มเย็นเป็นสุข
แล้วก็รู้สึกเสียใจมากที่พระองค์ได้สวรรคตนะครับ
ก็รู้สึกปลื้มปิติในการร่วมพระศพอะค่ะ
คือหนูจะเป็นลมใช่ไหมคะหนูก็แบบว่า อยากจะมาให้ได้ค่ะ

เรื่องที่พระองค์เคยสอนนะคะสอนเรื่องเศรษฐกิจพอเพียง
ให้เรารู้จักพอเพียงในการใช้ค่ะ
ก็ อยากจะช่วยให้ประเทศนะคะ
จะตั้งใจเรียนแล้วก็ทำให้ประเทศดีขึ้นค่ะ
ข้าวไม่ได้ทานเลย กินขนมปังสองสามก้อนแล้วก็ดื่มน้ำ
ยังไม่รู้สึกจะกินเศษของลูกหน่อยหนึ่ง
แล้วก็นอกนั้นเรามานี้แล้วเราอดได้นะ
ก็เลยอิ่มใจนะทำไมข้าวก็ไม่ได้กิน
อายุแปดสิบแล้วแปดสิบเอ็ดแล้วทำไมไม่เป็นลม
ขอเจอเป็นครั้งที่สองครั้งสุดท้ายเนี่ยวันนี้
กระทรวงมหาทัยได้อำนวยความสะดวกให้แก่ประชาชนที่อยู่ต่างจังหวัด
เดินทางมาถวายสการะพระบรมศพ
อย่างวันนี้เป็นคิวของชาวเชียงรายขอนแก่นจันทบุรีและชุมพร
จังหวัดละเจ็ดร้อยห้าสิบคนรวมทั้งสิ้น สามพัน คน
ซึ่งทางกระทรวงมหาดไทยได้มีการจัดรถบริการรับส่ง
รวมถึงอาหารน้ำและยารักษาโรค
พร้อมจัดเตรียมเจ้าหน้าที่คอยดูแลผู้สูงอายุและผู้ป่วยด้วยค่ะ
แต่ละจังหวัดนั้นนะครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัด
ก็จะได้มีการจัด รถยนต์ก็จะเป็นรถบัส
ทุกจังหวัดก็จัดรถบัสให้กับพี่น้องประชาชนเข้ามา
ในส่วนของจุดพักรถนั้นนะครับทางกระทรวงมหาดไทย
ก็ขอขอความร่วมมือจากทางกองทัพบกนะครับ
ในการที่จะจัดจุดพักรถยังหน่วยทหารต่างๆ
ในส่วนของ ผู้สูงอายุนะครับในส่วนของพี่น้องประชาชน
ที่มีโรคประจำตัวอยู่นะครับอันนี้ทางกระทรวงมหาดไทยก็เตรียมการ
ในรถทุกคันนะครับเราทางกระทรวงมหาดไทยได้กำหนดเลย
ว่าท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับจะต้องจัดเตรียมเจ้าหน้าที่พยาบาลประจำรถ
ประจำรถรถทุกคันนะครับที่มาจากแต่ละจังหวัดจะมีเจ้าที่พยาบาลนะครับประจำรถ
นอกจากเจ้าที่ประสานงานประจำรถนะครับแล้วเนี่ยก็จะมีเจ้าที่พยาบาล
นอกจากนั้นผู้ป่วยที่เป็นผู้สูงอายุนะครับมีโรคประจำตัว
ก็จะต้องลงทะเบียนนะครับให้ทางเจ้าที่พยาบาลรับทราบว่าในรถของตนเองนั้น
มีผู้ที่เจ็บป่วยนะครับมีโรคประจำตัวอย่างไร
เพื่อที่ว่าถ้าหากว่ามีการเจ็บป่วยฉุกเฉินก็จะได้รู้เป็นเบื้องต้น
ขณะที่ตลอดทั้งวันนี้นะคะยังคงมีจิตอาสาเดินทางมาแจกอาหารและน้ำดื่มฟรี
ให้กับประชาชนที่ท้องสนามหลวงอย่างต่อเนื่อง
อาสาสมัครที่คอยบริการข้อมูลต่างให้กับประชาชน
ค่ะ มาเป็นครอบครัวแล้วก็เพื่อนบ้านค่ะ
เป็นอาสาประชาสัมพันธ์ค่ะ

ไปรับบัตรคิวตรงไหน เห็นพี่เขาทำแล้วก็อยากทำบ้างค่ะ
ในนามสมาคมของสมาคมไทยปากีสถานมาช่วย
เหลือมาช่วยพวกที่เดินทาง มากราบพระศพของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
มาตอบสนองคือว่ามาเลี้ยงอาหารให้กับพระสงฆ์นิกรทุกท่าน
เรายินดีจะทำตามอย่างนี้หลายครั้งต่อไป
ไม่ถือเชื้อชาติ ศาสนาพระองค์ทรงดูแลทั่วไปหมด
ก็ยินดีที่มาตอบแทนพระคุณท่านด้วยครับ
และขณะนี้นะคะก็ยังเห็นบรรยากาศของประชาชนที่มาอย่างต่อเนื่อง
แม้ว่าในช่วงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาที่ผ่านมา
จะมีฝนตกลงมาอย่างหนักก็ตามค่ะ
ประชาชนก็ยังอดทนรออย่างไม่ย่อท้อ

แจ้งว่าในเวลา ยี่สิบเอ็ด นาฬิกา
ประชาชนที่สามารถเข้าไปภายในประตูวิเศษชัยศรี
จะสามารถเข้าไปน้อมถวายสการะพระบรมศพ
เบื้องหน้าพระบรมโกศณพระที่นั่งดุสิตมหาประสาทได้อย่างแน่นอนนะคะ
ส่วนประชาชนที่ไม่ได้เข้าไปภายในประตูวิเศษชัยศรี
ก็ขอให้มาใหม่ในวันพรุ่งนี้ค่ะ
อาริยาเฟื่องประดิษฐ์กุลข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานจากท้องสนามหลวงค่ะ